คุณผู้ชมครับไปดูเหตุยิงกันที่จังหวัดพัทธลุงกันบ้างนะครับ
เหตุสลดใจนี้เกิดขึ้นบนถนนคอนกรีตในหมู่บ้านสาย
ลำรุนเขาวังที่ตำบลดอนทรายอำเภอควนขนุนนะครับ
ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบรถกระบะสี่ประตู
จอดอยู่ในสภาพกระจกฝั่งคนขับ
มีรอยกระสุนปืนสองรู
ข้างรถเก๋งพบกองเลือดและอาวุธปืนขนาดเก้ามม.

ใกล้กันยังพบปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันอีกจำนวนสี่นัดนะครับ

เจ้าหน้าที่กู้ชีพรีบนำส่งโรงพยาบาลควนขนุน
ทราบชื่อก็คือนางพิยพรไข่เกิดอายุ สามสิบเก้า ปี
เป็นครูของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านควนดินแดง
มีบาดแผลถูกกระสุนปืนเข้าที่บริเวณศีรษะ
และใบหน้ารวมสองแผล
ซึ่งเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ส่วนนายแจ้วทองทวีอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลเกาะเต่าอำเภอป่าพยอม
มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมเข้าที่ศีรษะ
บาดเจ็บสาหัสอาการเป็นตายเท่ากัน
แพทย์ก็ส่งตัวต่อที่โรงพยาบาลพัทธลุงครับ

เจ้าหน้าที่พบจดหมายลาตายของนายแจ้ว
เขียนขอโทษครอบครัวเขียนขอโทษลูกพร้อมระบุสาเหตุ
เพราะคิดว่าฝ่ายหญิงนอกใจ
หลังจากที่คบหากันมาเป็นระยะเวลาสามปี
จึงตัดสินใจตามมายิงฝ่ายหญิง
และยิงตัวเองฆ่าตัวตายนะครับ
ท้ายที่สุดฝ่ายหญิงเสียชีวิตนะ
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวส่วนตัวเขาเองคือนายแจ้วเนี่ยนะครับ
ก็อาการเป็นตายเท่ากันรักษาตัวที่โรงพยาบาลพัทธลุง
นางปิยพรสงกลับอายุ สี่สิบสาม ปี
เจ้าของร้านขายของชำตรงจุดเกิดเหตุ

เล่าให้ฟังว่าขณะที่เธอนั้นกำลังขายของอยู่นะครับ
ก็ได้มีรถเก๋งและรถกระบะมาจอดหน้าร้าน
แล้วจู่ผู้ชายก็ลงมาจากรถกระบะ
เคาะกระจกรถเก๋งของฝ่ายหญิง
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมเปิดประตูไม่ยอมเปิดหน้าต่างลง
ผู้ชายคนดังกล่าวจึงใช้อาวุธปืนเนี่ยนะครับ
ยิงผ่านกระจกฝั่งคนขับสามนัด

แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ในร้านตกใจ

สักครู่นะครับก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัด

จึงออกมาดูพบว่าฝ่ายชายนอนจมกองเลือดอยู่บนถนน
ส่วนฝ่ายหญิงที่อยู่ในรถได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
สำหรับนางพิยพรผู้เสียชีวิต
เป็นม่ายหลังจากสามีเสียชีวิตเมื่อประมาณหกปีก่อน

แล้วก็เป็นหญิงสาวที่หน้าตาดีนะครับ
โดยมีนายแจ้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้เข้ามาติดพันธุ

แต่ด้วยความที่นางพิยพรรู้จักกับครอบครัวของนายแจ้ว
ก็เลยตีตัวออกห่างเพราะไม่ต้องการให้มันเกิดปัญหา
แต่นายแจ้วกลับตามตื้อ
นางพิยพรต้องย้ายที่ทำงานจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ไปทำงานที่เทศบาลตำบลดอนทรายแทน
จนสุดท้ายนายแจ้วรักไม่สมหวัง
ก็มายิงนางพิยพรจนเสียชีวิตในที่สุดนะครับ